ปรับอารมณ์กันนิดนึงไปต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างค่ะ
ไม่รู้ว่าอินจากเพลงที่มันดังมากในอดีตหรือเปล่า
สำหรับเจ้าของบทเพลงจังซีมันต้องถอน
จังซีมันต้องถอนก็เลยเมาหัวราน้ำทุกวันนะคะปล่อยฝ้ายมาลัยพร
ต้องบอกว่าโอ้โหชีวิตตั้งแต่ติดสุราต้องบอกว่าพัง
ใช้คำว่าพังพินาศพังทลายงานหดเงินหายเป็นหนี้ท่วมหัวอีกต่างหาก
ปอยไฟล์บอกเลยนะคะว่าห่างหายไปจากงานเพลงเนี่ยเพราะว่าตัวเองเนี่ยติดสุรา
แล้วก็ต้องไปทำการบำบัดเลิกดื่มสุราค่ะ
ซึ่งนักร้องหนุ่มเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ว่าช่วงที่ชีวิตเขาแบบย่ำแย่ติดสุราอย่างหนัก
บางครั้งเขาเองไม่สามารถขึ้นร้องเพลงได้ค่ะ
ต้องให้คนอื่นขึ้นร้องแทนทำให้เสียงานเสียการ
ไม่มีใครอยากจะจ้างแล้วก็มีภาระหนี้สินท่วมหัวเลยทีเดียว

เดี๋ยวคุณผู้ชมลองไปฟังการให้สัมภาษณ์บางช่วงบางตอนของคุณปลอยไฟล์กันค่ะ
ถึงกับเจ้าภาพไม่ไว้วางใจนะครับแบบ

เพื่อให้ภายในชั่วโมงกว่าเนี่ยเออให้ให้มันเสร็จประคับประคอง

จะเอายังไง เอายังไงเขาก็บอกงั้นงั้นยายสอนขึ้นไป
ยอดงานลดลงลดลง
ผู้ชายข้างนี่ถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้
นึกภาพเห็นยายแก่บนเวทีนี่แหละยายสอน
ขึ้นร้องแทนคุณปลอยไฟล์มาหลายต่อหลายครั้งทำให้เจ้าของงานเนี่ยก็ไม่เชื่อ
แต่ว่าล่าสุดต้องบอกเลยว่าคุณปลอยไฟล์เปลี่ยนไปแล้ว
เลิกเล่าเด็ดขาดแล้วแล้วกลับมามีชีวิตใหม่ได้อีกครั้ง
เป็นเพราะอะไรเย็นนี้ห้ามพลาดในบันเทิงไทยรัฐนะคะ